ไปดูเรื่องเศร้าของครอบครัวนี้กันหน่อยนะครับ
ผู้ชายคนนึงค่ะเขาปกติเขาดื่มเหล้าอะ

เขาจะออกไปหาปลาที่หนองน้ำสาธารณะทุกวัน

จนกระทั่งสิบสี่มกราคมเมื่อวานซืนเนาะ

แม่ก็งงมันดึกแล้วนะมันเริ่มค่ำนะ

ออกไปตามหาเจอแต่เรือแต่ไม่เจอตัว

เจอเรือคว่ำอยู่สภาพนี้แม่ใจไม่ดีแล้วค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งทุกคนมาช่วยกันหา
วันที่สิบสี่ทั้งวันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ถึงขั้นมีนักประดาน้ำลงไปงมหาด้วยนะ

แต่ก็แน่นอนล่ะค่ะเจอในสภาพร่างไร้วิญญาณแล้วนะคะ
เขาจมน้ำเสียชีวิตเพราะว่าเรือมันพลิกคว่ำมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
จริงเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงคือสองทุ่มสิบสี่มกราคม
กู้ภัยศิลานครได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำศูนย์หาย
หนองน้ำสาธารณะทางเข้าบ้านดงแจ้งค่ะ
ทีมตอบโต้ภัยพิบัตรร้อยเอ็ดก็เลยออกตรวจสอบ
แล้วก็มีการประสานชุดประดาน้ำลงไปด้วย

ยาวห้าร้อยเมตรกว้างหนึ่งร้อยเมตรลึกสามเมตรค่ะ
นักประดาน้ำลงน้ำค้นหาอยู่สองชั่วโมง
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเวลาก็ดึกขึ้นเรื่อย

จนกระทั่งเช้าวันนี้นะคะแปดโมงเช้า
นักประดาน้ำนำเรือท้องแบนลงค้นหาอีกครั้งหนึ่ง

ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ซึ่งนาทีที่แม่เห็นร่างลูกอะค่ะ
แม่ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วคือแม่ตีอกชกตัวเลยนะว่าเนี่ย
ถ้าลูกไม่ออกไปหาปลามาให้แม่

แม่เล่าบอกว่าลูกชายก็คือนายรัฐพลชินผลนะคะ

ลูกชายเนี่ยเอาเรือหางยาออกมาหาปลาในหนองน้ำ

ลูกไม่กลับเข้าบ้านแม่ก็ตามหา
เจอแค่เรือกับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหนองน้ำ
โทรขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยศิลานครนะคะ
แม่บอกเสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียลูกชายแบบนี้

แต่ลูกชายก็ไม่เคยเป็นความเดือดร้อนให้กับใครเลย
แล้วทุกครั้งที่เขาออกมาหาปลาก็คือหาปลาให้แม่กินเป็นประจำ
คิดเลยว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
แม่เนี่ยก็ทำได้แค่ขอภาวนาให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดี

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพก็ไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย
แล้วก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
ญาติญาติเองก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยมอบร่างให้ครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ